ต่อกันที่เรื่องของเด็กชายวัยสิบเอ็ดปี

ใช่ค่ะตื่นมานะคะเพื่อที่จะมาช่วยคุณยายกวาดถนนนะคะ
บอกว่าไม่รังเกียจขยะและอยากจะช่วยเหลือคุณยายนะคะ
ที่ประกอบอาชีพเป็นคนกวาดถนนด้วยค่ะ
และตอนนี้คุณยายมีปัญหาด้านสุขภาพ
เป็นเด็กดีเลยดูสิวิ่งขยันเข้ามาหาคุณยาย

ขณะที่ใครหลายคนเชื่อว่าอาจจะยังพักผ่อนนอนหลับอยู่นะคะ
แต่ว่าเด็กชายวัยสิบเอ็ดปีคนหนึ่งค่ะ
ตั้งแต่เช้ามืดไปช่วยคุณยาย
ซึ่งมีอาชีพเป็นพนักงานกวาดขยะตามท้องถนนนะคะ
ในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละ
โดยนางอำไพวันทนไทยอายุห้าสิบเอ็ดปี
บอกว่าตนเองมีอาชีพเป็นพนักงานกวาดขยะนะคะ
ของเทศบาลนครอุบลราชธานี
ได้เงินเดือนประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาท
ก็ต้องตื่นตั้งแต่เช้ามืดไปทำความสะอาดค่ะ
ซึ่งถนนระยะทางไปกลับสามกิโลเมตร
แต่ว่าระยะหลังนี่เริ่มมีอาการเหนื่อยหอบ

หลานชายคนนี้แหละค่ะเด็กชายบวรวิทย์สุขนิด
หรือว่าน้องวิทย์ สิบเอ็ด ปี
ขออาสาออกไปกวาดถนนด้วย
ทุกวันหยุดรวมทั้งเก็บขวด
แล้วก็รังกระดาษเพื่อเอาไปหารายได้เสริมด้วยนะคะ

ที่โรงเรียนปากน้ำบ้านบุ่งสะพรังค่ะ
รู้สึกสงสารคุณยายที่ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงาน

ก็เลยขออาสาไปช่วยคุณยาย
บอกว่าไม่เคยรังเกียจเลยนะคะ
รังเกียจหมายถึงรังเกียจขยะ

ขอแค่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว

นเช้า บ่เมื่อยบ่ครับ ใส่รถเฮา เด้อ ไปช่วย คุณพ่อคุณแม่เสิร์ฟอาหารที่ หาด บุ่งสะพัง

ครับแล้วก็ต้องตื่นแล้วก็ต่อด้วยไปเรียนต่อ

ทั้งทำงานทั้งเรียนช่วยเหลือครอบครัว
แล้วก็ดูแลตัวเองเก่งมากนะครับเด็กคนนี้

สามารถชื่นชมน้องเขาผ่านไลน์หน้าจอกันได้เลยนะครับ
คนทำดีในสังคมเป็นกำลังใจนะครับ